ไปดูโบราณสถานที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
ที่นี่เนี่ยนะคะเขามีสิมอีสานภาษาอีสานเขาเรียกสิม
ก็คือโบสถ์หลังเล็กอายุกว่าสองร้อยปีแล้ว
ตอนนี้ก็เรียกว่าซุดโทรมอย่างมากนะคะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าที่โบสถ์แห่งนี้

ชาวบ้านก็เลยวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้ามาดูแลรักษาให้มันดีเหมือนเดิมหน่อยนะคะ

โบราณนี้นะคะตั้งอยู่ที่วัดสะทองบ้านบัวตำบลกุฎเขาอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พระครูประหลัดนรินรักษาการเจ้าอาวาสวัดสะทองบอกว่า
ซิมแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน
ดูดีนะคะว่าสวยงามมากเลยเพราะว่าเป็นศิลปะปูนปั้นแบบนูนต่ำ
สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งของภาคอีสานค่ะ
เป็นงานฝีมือจากช่างฝีมือในอดีตที่สื่อถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประจำถิ่นของชาวชุมชนบ้านบัวเมื่อช่วงสองร้อยปีก่อนนะคะ
โดยคำว่าสิมเนี่ยค่ะเป็นคำเรียกโบสถ์หลังเล็กแบบโบราณของคนอีสาน
ภายในสิมนี้นะคะก็ประดิษฐานพระมงคลพุทธศิลาทองพระพุทธรูปหินทรายแดงศิลปะอีสานบริสุทธิ์
บริเวณผนังด้านนอกก็แสดงถึงเอกลักษณ์ช่างไทยอีสานพื้นบ้าน
ลักษณะฝีมือนั้นเรียบง่ายใช้สีเพียงแค่ สองถึงสาม สีในการระบายสีเท่านั้น
ได้มอบรางวัลอาคารทรงคุณค่าการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมแห่งเอเชียและแปซิฟิกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก็นับว่าเป็นอาคารหลังแรกของไทยที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ
ปัจจุบันสิมวัดสะทองชำรุดสุดโทรมประตูทางเข้าก็ทำด้วยไม้นะคะ
ตอนนี้แตกแยกออกจากกันรูปปั้นบริเวณบันไดทางขึ้น
ซึ่งเป็นรูปพญานาคก็แตกหักขณะที่หลังคาก็แตกปลิวหายไปหลายจุดทีเดียว
หลังการบูรณะครั้งใหญ่โดยกรมศิลปากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลจริงจังต่อเนื่อง
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหน่อย
เพื่อว่าจะได้อยู่คู่กับขอนแก่นไปอีกนานๆลูกหลานก็จะได้ชมด้วยนะคะ ครับ